คุณผู้ชมคะดูเรื่องของแก๊งรถซิ่งที่ตำรวจเขาปราบปราม
คือหน้าหนึ่งก็มีจับสามร้อยคันที่เมืองทองธานี
ใช่ค่ะแต่ว่าชัดทันข่าววันนี้เนี่ยพาไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะ
โดยตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ปฏิบัติการปราบปรามแก๊งรถซิ่งที่ไปปิดถนนย่านรามอินทราค่ะ
สามารถจับกลุ่มได้ สิบห้า คันค่ะ
ตำรวจสายตรวจปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง ร่วมกับตำรวจนครบาล
ก็ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่
รวมถึงป้องกันการปราบรามการแข่งรถในทางสาธารณะด้วยนะคะ
แล้วก็มีการนำกำลังปิดถนนรามอินทราใช้เวลาปฏิบัติการ สาม ชั่วโมงค่ะ
สามารถตรวจยึดรถจักรยานยนต์ได้ สิบห้า คัน รวมทั้งผู้ที่กระทำผิด แปด คน
แบ่งเป็นเยาวชนชายอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยสามคน
เป็นชายระหว่าง สิบแปด ปีถึง ยี่สิบเอ็ด ปีจำนวน ห้า คน
และมีอีกหนึ่งคนนะคะพบสารเสพติดในร่างกาย
รวมถึงมีวัยรุ่นส่วนหนึ่งเนี่ยอาศัยช่วงชุลมุนทิ้งรถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เพราะว่าจักรยานยนต์ สิบห้า คันไงแต่จับได้ แปด คน
แปลว่าที่เหลือหลบหนีนะคะ ซึ่งพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจสายตรวจปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง
กล่าวว่าตั้งแต่ดำเนินการกวาดล้างมากว่า สอง เดือนเนี่ย
พบว่ามีการกระทำความผิดลดลงเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ที่จับกุมได้
ก็จะเป็นความผิดตามพรบจราจรเล็กน้อย และจากการตรวจสอบในพื้นที่อื่นๆนะคะ
นอกจากเส้นรามอินทราแล้วก็จะมีบางนาวิภาวดี เจ้าหน้าที่บอกว่า
ไม่พบการแข่งรถแต่อย่างใด แล้วก็ส่วนรถที่ยึดได้นั้นเนี่ยอืม
จะมีการดำเนินการตรวจสอบประวัติแล้วก็ส่งให้ตำรวจท้องที่ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
หลังจากนั้นจะเชิญผู้ปกครองของเยาวชนทั้งหมดมาอบรมมาทำความเข้าใจ
ที่กองบังคับการ หนึ่งเก้าหนึ่ง ถนนวิภาวดีรังสิตวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ
อันนี้จักรยานซิ่งใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเป็นที่หน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐลงเนี่ย
เป็นรถแต่งซิ่ง นะครับอันนี้ก็จะโตขึ้นมาหน่อยนะประมาณอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี นะครับค่ะ อืม
เอารถมาอวดกันจริงแล้วมาอวดกันแต่เขาแต่งทั้งเครื่องเสียง
ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นก็หนวกหูรำคาญนะครับก็เจ้าหน้าที่ก็สามารถเข้าไปจับกลุ่มได้นะครับ ใช่ค่ะ